อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง

เรามาเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีเป็นประจำ

สี่โมงครึ่งเราเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องเที่ยวก็มี
ของกินก็มาเรื่องฟินก็จัดให้
รวมถึงเรื่องของคลิปเด็ดก็มีให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวแบบนี้
หลายคนโอ้โหเตรียมพร้อมจะเดินทางท่องเที่ยวแล้ว
แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าการเดินทาง
ต้องระมัดระวังและไม่ประมาทด้วย
และบอกคุณผู้ชมไปว่ามีคลิปเด็ดให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
โดยเฉพาะคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อเตือน
ใจเตือนภัยกันนะครับให้คุณผู้ชมมาดูการกลับรถตรงนี้กันก่อน
รถกระบะคันหนึ่งรอกลับรถอยู่
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มาทางตรง
โดนเข้าไปแบบนี้นะครับ

ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ซึ่งมีนายเกิดกล้าวมุ้ยประเสริฐเป็นคนขับ
กำลังจอดรถอยู่ข้างทางเพื่อจะรอจังหวะในการกลับรถครับ
ซึ่งมีนายอดีศักดิ์เป็นคนขับนะฮะขับมาตามทางตรง
ทีนี้ครับมันก็เกิดการชนกันให้ฮะชนกันกลางถนนแบบนี้
ทำให้รถจักรยานยนต์นั้นเสียหลักล้มจนคนขี่นั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
ได้ทำการปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
จากภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมฮะจุดดังกล่าวเนี่ย
ไม่ใช่จุดยูเทิร์นรถนะครับและจริงรถกระบะเองก็เลี้ยว
เทิร์นออกมาได้เกือบครึ่งถนนแล้วก่อนที่รถจักรยานยนต์จะขับมาชนนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วยถนนสองเลนแบบนี้อาจจะไม่มีจุดกลับ
ถ้ากลับกันกลางถนนก็อาจจะเกิดอันตรายแบบนี้แหละครับ
จากจุดกลับรถอันตรายให้คุณผู้ชมไปดูแยกอันตรายกันบ้าง
สามแยกแห่งนี้รถบางคันก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอย
รถบางคันมาทางตรงสุดท้ายมันเป็นยังไงก็บวกกันกลางถนนเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะที่จังหวัดชนบุรีนะครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์แยกอันตรายตรงนี้ไว้ได้นะครับ
แยกนี้เนี่ยมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นระยะระยะแล้วฮะ
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์แต่ละคันก็วิ่งตรงมาด้วยความเร็วสูงนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียหายหลายคันนะครับ
รถคันแรกก็คือรถกระบะส้มที่กำลังเลี้ยวเข้าซอยฮะ
อยู่ดีมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งเข้าชนส่วนท้ายของรถกระบะส้มคันนี้
ทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นตกรถครับ
ส่วนตัวรถจักรยานยนต์ก็พุ่งไปชนรถเก๋ง
ตัวเขาได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายนะครับ
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็รุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องดูกล้องวงจรปิดแล้วครับก็เห็นภาพชัดเจน
และตำรวจก็เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ
แล้วก็ต้องตามรถยนต์กระบะสีส้มคันในภาพเนี่ย
มาสอบสวนข้อเท็จจริงกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากแยกอันตรายแล้วเรามาต่อกันหน่อย
เรื่องของรถที่จอดอยู่ข้างทางกลายเป็นจุดอันตรายสำหรับรถคันอื่นเหมือนกันนะครับ
เมื่อรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถที่จอดอยู่ท้ายที่สุด
คนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นตกรถครับ
และรถกระบะคันหลังเหยียบซ้ำ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ

คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

และสุดท้ายเขาพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นไปตกกลางถนนเลย
และมีรถกระบะคันที่ขับตามหลังมาเนี่ยเบรกไม่ทันหรอกครับ

เหยียบร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์เข้าให้นะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนายอุทัยวิชาจาอายุสามสิบสี่ปี

ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแผลเจาะลึก

ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสอบถาม
คันแรกคือกระบะที่จอดอยู่ข้างทางนะครับ
คือกระบะอิซูซูที่มีนายจิรเดชบวรลักษณะกุลนะครับ
เขาก็บอกว่าเขากำลังจะมาซื้อของ

จักรยานยนต์คันดังกล่าวขี่มาชนท้ายเองนะครับ
ส่วนทางด้านของรถกระบะเชฟโรเล็ตนะครับ
ซึ่งเป็นคันที่เหยียบซ้ำคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
รถคันนี้มีนายประทีพภูมิสวัสดิ์เขาขับมานะครับ
เขาก็เล่าให้ฟังคือเขาขับมาตามเลนกลางแล้วฮะ

เขาพยายามหักหลบพยายามที่จะเบรก

ก็เลยทับร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองชนบุรี
จะได้ขอดูภาพจากกล้องหน้ารถ
แล้วก็รอสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ

เพราะเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ

แล้วก็ไปชนคนด้วยจนคนกระเด็นเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีระทึกครับ
เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบ้านเก่าที่หมู่สองตำบลสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ
เป็นภาพนาทีชีวิตอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันแบบซ้ำซ้อนจริง
ระหว่างที่รถกระบะที่มีนายวินัยแชล่มพักกำลังขนสินค้าลงจากรถ
แล้วก็มีชาวบ้านที่กำลังจะมาซื้อของอยู่ในร้านค้านะครับ
ระหว่างนั้นเองมีรถเก๋งสีขาวคนนี้แหละฮะพุ่งมาด้วยความเร็ว
ชนทั้งรถชนทั้งคนที่จุดนี้เลย
จากภาพจะเห็นว่าเจ้าของรถกระบะพยายามจะวิ่งหลบแล้ว
แต่หลบไม่ทันจริงโดนชนจนกระเด็นลอยไปไกลเลยนะฮะ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีรถเสียหายหลายคัน
แต่ว่าสิ่งสำคัญมากก็คือมีผู้บาดเจ็บนะครับ
ผู้บาดเจ็บสาหัสทั้งหมดมีสองคนก็คือนายวินัยแชล่มพักนะครับ
ที่โดนชนจนกระเด็นแล้วก็มีคนขับรถเก๋งสีขาว
ซึ่งเป็นหญิงวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ

หลังจากที่เฉียวชนกับรถเก๋งสีขาวแล้ว
ก็เสียหลักไปเฉียวชนกับรถยนต์กระบะอิซูซูสีขาวอีกทอดหนึ่ง
ทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้มีรถยนต์เสียหายรวมทั้งสิ้นสี่คัน

รถจักรยานยนต์เสียหายสองคัน
แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงตรวจที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับต้องดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เพื่อรวบรวมพยาหลักฐานก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ระทึกเหมือนกันนะครับ
เมื่อรถใหญ่ชนรถเล็ก
รถใหญ่คันนี้นะฮะออกเลนซ้ายแล้วเข้าเลนขวา
สะบัดไปโดนรถเก๋งคันที่ขับมาเลนขวาสุด
ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ย
กระเด็นออกมานอกรถเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ระทึกจริงๆนะครับภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคลิปนี้ถูกแชร์ใน TikTok ครับเป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถของคุณสุภาพกิจแสวงจากในคลิปเนี่ยจะเห็นฮะสามเลนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเลนกลางเนี่ยเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ เลนซ้ายเป็นรถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่ซึ่งกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็แซงซ้ายแล้วก็จะเข้ากลางเนี่ยนะครับส่วนรถคันที่อยู่เลนขวาเนี่ยก็คือรถ
มิตซูบิชิมิราจสีดำคันเล็กนิดเดียวปรากฏว่าพอรถเทรลเลอร์เนี่ยเบียดเข้ากลางได้นี่ครับสะบัดฮะสะบัดอย่างแรงครับจนมาชนรถเก๋งมิตซูบิชิมิราจสีดำนี้นะครับและท้ายที่สุดเราเห็นไหมฮะว่าร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถเลยที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับเมื่อเธอลุกขึ้นมาเธอก็ไปอุ้มเด็กคนหนึ่งขึ้นมาด้วยเพราะเด็กคนนั้นก็กระเด็นออกมานอกรถเก๋งเหมือนกันนะ
ส่วนคนขับรถเก๋งซึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งติดอยู่ด้านในรถไม่สามารถออกมาได้แล้วก็สลบเหมือดเลยนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนกาญจนาภิเษกขาออกช่องทางหลักมุ่งหน้าทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนนะครับแขวงแล้วก็เขตบางบอนกรุงเทพทีนี้ฮะทางด้านของคนขับรถเทรลเลอร์นะครับที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาไปจอดห่างจากจุดอุบัติเหตุเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรแล้วก็คนขับเนี่ยหลบหนีไป ล่าสุดนะครับเขาเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้ว
ว่าเสียเจ้าของรถเทรลเลอร์เนี่ยพาเข้ามอบตัวนะครับโดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ประมาทในการขับรถและขับรถเนี่ยมาไม่ได้เร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะปาดหน้ารถใครทั้งสิ้นละครับแต่คาดว่าน่าจะมีท่อมีหลุมอยู่ข้างทางก็เลยทำให้รถนั้นเสียหลักนะครับส่วนคนบาดเจ็บนะฮะก็คือคุณแม่แล้วก็เด็กวัยสองขวบที่กระเด็นออกมานอกรถเนี่ยเด็กเนี่ยแขนฉีกขาดจนเห็นกระดูกเลยนะครับส่วนผู้ขับเนี่ยก็สลบ

แล้วก็มาพร้อมกับแรงกายของชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมพาคุณผู้ชมไปที่พระธาตุดอยทาที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับถือว่าเป็นโบราณสถานที่อยู่คู่ชุมชนมานานกว่า แปดร้อย ปีแล้ว ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญจะมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยแวะเวียนมาเที่ยวชมวิวทิวทัศน์บนดอยมากราบไหว้พระธาตุนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่นะครับร่วมแรง
และการขนปูนบางรอบเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการในการขับรถเดินหน้าขึ้นไปฮะ
แล้วก็เทปูนแล้วก็ถอยหลังกลับไปยังจุดกลับรถ
มันก็ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านช่วยกันแก้ปัญหาครับ
โดยการนำเชือกเส้นใหญ่มามัดที่ท้ายรถ
แล้วก็ใช้แรงคนช่วยกันลากช่วยกันดึงรถขึ้นไปตรงจุดที่จะเทปูนเลยครับ
แล้วก็บางรอบต้องลากรถขึ้นดอยสูง
เป็นระยะทางกว่าสองร้อยเมตรคุณผู้ชม
นี่คือพลังแห่งความศรัทธาจริงนะครับ
ที่ชาวบ้านมีให้กับพระธาตุดอยทา
ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านกันต่อนะครับ
เรื่องของประเพณีในการเลี้ยงผีเร่ร่อน
ชาวบ้านแห่งนี้เขาเชื่อแบบนี้ครับ
บอกว่าเมื่อเราทำบุญเลี้ยงผีเล่ร่อนหรือว่าสัมภเวษีแล้ว
เหตุร้ายจะไม่เกิดขึ้นในชุมชน
โดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุตัวตายตัวแทนนั่นเองครับ
นี่ฮะเป็นประเพณีที่แปลกตาแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นที่ไหนเขาทำกันนะครับ
เป็นประเพณีในการเลี้ยงผีเร่ร่อน

เป็นประเพณีในการที่ชาวบ้าน
ห้วยน้ำขาวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
จัดขึ้นต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
โดยในพิธีชาวบ้านจะนำเอาข้าวปลาอาหารขาวหวาน
ผลไม้น้ำขวดบุรีเหล้ามาร่วมทำบุญ

เพื่อให้บรรดาผีเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวษี
ไร้ญาติที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุตามท้องถนน
บริเวณสี่แยกประตูชัยและก็ถนนสายพยาวป่าแดดแห่งนี้
อยากให้ผีเหล่านี้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไป
รับเอาของกินของทานที่ทำบุญไปให้ในครั้งนี้
เพื่อให้หลุดพ้นจากเวรกรรมแล้วก็ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ
ด้วยความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าหากทำบุญในการเลี้ยงผีเร่ร่อน
เลี้ยงสัมภเวษีผีไร้ญาติแบบนี้นะครับ
จะช่วยไม่ให้เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุบนท้องถนน

จะได้ไม่ฆ่าชีวิตของคนในชุมชนไปนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสถานที่ท่องเที่ยว
เขาบอกว่าอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แห่งใหม่ของจังหวัดตรังเลยก็ได้นะครับ
เพราะมีการพบซากของพญาช้าง
พบงาของพญาช้าง
คือตอนนี้อยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบดูแลหน่อย

เชิงอนุรักษ์แล้วก็เชิงประวัติศาสตร์ได้ด้วยนะครับ

ไปที่หมู่บ้านบ้านหินจอกที่ตำบลลิพัง

ชาวบ้านได้ค้นพบสุสานซากและก็งาพญาช้างในถ้ำวังช้างนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเข้าไปหามูลค้างคาวภายในถ้ำวังช้าง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโบราณคดี
ได้เข้ามาตรวจสอบหน่อยเพราะอยากจะอนุรักษ์เอาไว้
เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาว่าถ้ำแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างไรนะครับ
ชาวบ้านอยากให้พัฒนาสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
เพราะว่าภายในถ้ำซึ่งมีความยาวกว่าหกร้อยเมตร
มีหินงอกหินย้อยแยกออกเป็นห้องโถงถึงสิบสองโถงนะฮะ
แล้วก็มีความสูงความกว้างมีอากาศที่ถ่ายเท
แล้วก็ภายในถ้ำก็มีน้ำตกที่สวยงามกันอีกด้วยนะครับ
ยังอยู่กันที่วิถีชีวิตของชาวบ้าน
คุณผู้ชมนี่ชาวบ้านที่นี่เขาขัวกันใหญ่เลย
คุณผู้ชมอาจจะงงขัวอะไรขัวแปลว่าขุดนะครับ
ขุดอะไรกันใหญ่เลยให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
นี่ครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านหลังจากการเก็บเกี่ยว
ก็จะหากินตามทุ่งย่านาข้าว
ไม่ว่าจะเป็นการขุดปูหรือว่าขุดหอย
โดยคุณยายแพงโคกคำแวงนะครับ
เป็นชาวบ้านที่ตำบลชุมพรอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่ายายเองก็รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนสัก หกถึงเจ็ด คน
เหมารถเอามาขุดหอยเอามาขัวหอยคนละยี่สิบบาท
นำไปเป็นอาหารที่เหลือเนี่ยก็เอาไปขายได้นะฮะ
ชาวอีสานจะเรียกหอยเหล่านี้ว่าหอยเข้าไง
คุณผู้ชมเข้าไงก็แปลว่าจำศีลแล้วครับ

แล้วก็หอยที่ไปขุดได้ก็จะมีทั้งหอยปัง
หอยเชอรี่ที่อยู่ตามคันนาหรือว่าทุ่งนานะครับ
การจะกินหอยฤดูนี้เนี่ยก็ต้องนำไปแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับ
เพื่อให้หอยคายดินออกมา
แล้วจากนั้นก็ค่อยนำไปปรุงอาหารได้
เมนูพื้นบ้านก็แล้วแต่เลยว่าจะจัดเมนูแบบไหน
จะลวกจิ้มกับแจ่วหรือว่าอ่อมหอย
หรือว่าแกงขี้เหล็กหอยบ้านเฮ่าเลยนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็เป็นอาหารการกินพื้นถิ่นด้วยนะครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเพราะว่าเราจะพาไปกิน
กินเหมือนกันฮะอาหารพื้นถิ่นเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นกบสโรงหรือว่าจะเป็นนี่ครับ
จี่หนังควายร้อนเหนียวเคี้ยวเพลินเลย
เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามนะฮะ
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
นี่ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเยอะเลย
คุณผู้ชมฮะอาหารพื้นถิ่นในหน้าหนาวแบบนี้
หลายคนลองคิดดูว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง
นี่ในลิสต์ต้นก็ต้องมีเมนูนี้เลย
นั่นก็คือหนังควายจี่นั่นเองคุณผู้ชม
จี่ร้อนเคี้ยวเพลินหนึบโอ้โหอร่อย
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ยิ่งมีความสุขเลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปแอวเมืองแพร่เจ้านะฮะ
ที่เมืองแพร่แห่งนี้ก็มีหนังควายจีตัวเนอร์
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เนี่ย
กำลังทุบเลยทุบแบบนี้

แล้วก็กินหนังควายจี่ร้อนสัมผัสอากาศหนาว
เผาข้าวหลามเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะครับ
นักท่องเที่ยวอาจจะมาเป็นหมู่คณะ
ทีนี้ก็เลยต้องจัดกิจกรรมเสริมซะหน่อยนะครับ
ก็เลยนำอาหารประเภทปิ้งย่างที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นมาให้บริการ
ทั้งการเผาข้าวหลามในกองไฟ
นักท่องเที่ยวได้เผาข้าวหลามเองด้วย
แล้วก็อีกอย่างก็คือได้นั่งผิงไฟไปด้วยนะครับ
แล้วก็อีกเมนูที่พลาดไม่ได้จริงก็คือหนังควายจี่นั่นเองนะครับ
ผู้ว่าเนี่ยนะครับบอกว่าการเผาข้าวหลามและจี่หนังควายเนี่ย
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะของการแคมปิ้งในช่วงหน้าหนาว
นี่คุณผู้ชมฮะอยากชวนมาเที่ยวเมืองแพร่มาท่องเที่ยวแบบเจนวายสายแคมป์
แล้วก็ทั้งกินข้าวหลามร้อนๆแล้วก็จี่หนังควายเคี้ยวกันเพลินๆเลยเหมือนกันนะครับ
อ่ายังเที่ยวกันต่อที่ภาคเหนือนะครับไปที่เจียงใหม่นะฮะนี่เจียงใหม่บ้านผมเองนะฮะ
อยากพาคุณผู้ชมไปลองลิ้มชิมรสนี่ครับกบย่างใส่สโรง
เขาบอกย่างอร่อยแต่ที่ว่าใส่สโรงเนี่ยใส่ยังไงให้คุณผู้ชมไปดูกัน
นี่ฮะโอ้โหหนาวนี้คนที่มาเที่ยวบ่อน้ำร้อนธรรมชาติบ้านโป่งสามัคคีที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
จะต้องผ่านฟาร์มเลี้ยงกบขนาดใหญ่ของคุณสุจินแสงแก้วนะครับ
ที่ทำฟาร์มเลี้ยงกบแล้วก็ยังสอนวิธีเลี้ยงกบอย่างได้ผล
สอนแม่บ้านให้ทำแหนมกบจนเป็นที่ฮือฮามาแล้ว
คราวนี้ขอนำเสนอเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือกบย่างใส่สโรงนั่นเองนะครับ
โดยมีการนำกบมาย่างโดยใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรลงไปสมุนไพรลงไปแล้วก็ต้องใส่สโรงให้เขาด้วย
ใส่สโรงก็คือเอาใบเตยเนี่ยมาพันนะครับ มันจะทำให้เนื้อกบเนี่ยหอมหวานสุดอร่อยจริงๆ กินเหมือนเนื้อไก่เลยเขาบอกอร่อยจริงๆนะครับ
วิธีทำเอาแบบละเอียดเลยนะคุณผู้ชมเริ่มแรกก็ต้องชำแหละผ่าท้องกบกันสักนิดหนึ่ง
นำเครื่องสมุนไพรได้แก่พริกข่าตะไคร้แล้วก็สมุนไพรอีกหลากหลายชนิดเนี่ยนะครับโขลกละเอียดแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องกบ
แล้วก็ทำการใส่สโรงให้กบก็คือนำใบเตยเนี่ยมาพันรอบตัวกบจากนั้นก็นำไปย่างในเตาถ่านจนสุกมีกลิ่นสมุนไพรลอยกรุ่นเตะจมูกเลยนะฮะ
ใครคิดจะลองริมชิมรสนะครับก็แวะมาได้ที่ฟาร์มกบบ้านโปร่งสามัคคีอะคราวนี้ยังอยู่ที่เจียงใหม่นะฮะข้ามอำเภอมาแหมน้อยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดกาดบะเป้า
บะเป้าเนี่ยภาษาเหนือแปลว่ามะพร้าวนั่นเองนะครับ นี่ฮะกาดบะเป้าเนี่ยตลาดนัดแนวใหม่ที่เปิดขึ้นท่ามกลางความร่มรื่นของสวนมะพร้าวนะครับอยู่ในตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินใหม่ภายในสวนมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชมมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพากันมาเปิดร้านขายอาหารสินค้าแฮนด์เมดของชุมชนของที่ระลึกของชุมชนรวมทั้งจัดแสดงดนตรีแล้วก็มารับ

ไปเที่ยวที่กาดบะป๊าวแห่งนี้ได้นะครับ โอ้โห เที่ยวกันเพลินๆเลย แต่ว่าดูเวลาแล้วก็หมดเวลาซะแล้วนะครับ ดังนั้นภาพปิดท้ายของเรายังพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกางเต็นท์พอตื่นเช้าขึ้นมาได้ดูทะเลหมอกที่สวยงาม มองวิว สามร้อยหกสิบ องศาของดอยจิกแห่งนี้ ดอยจิกที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะสวยขนาดไหนเป็นภาพปิดท้ายของเรานะครับ ส่วนพรุ่งนี้เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีเหมือนเดิม สี่
ครึ่งตอนเย็นเราเจอกันนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ลาคุณผู้ชมสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง